นะเราพาไปทานอาหารที่มันราคาประหยัด
เพื่อเยียวยาหัวใจใครหลายคนที่อกหักจากงวด
เมื่อวานที่ผ่านมา แต่เสียตังค์แล้วเนี่ยนะบอกเลย ถูกต้องถูกต้อง
มันยังเด็กไปผมว่านะผมพาไปกินฟรีเลยดีกว่า

ผลไม้ที่เขาทานกันช่วงนี้แล้วออกเยอะคือทุเรียน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปกินทุเรียนฟรี

ที่ชนบุรีที่นี่เลย
ไปที่ถนนสายปากร่วมบ่อวินในพื้นที่หมู่ที่
สามตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เป็นร้านที่ขายทุเรียนข้างถนนธรรมดาธรรมดา
แต่ว่ามีไอเดียสุดบันเจิดแหวกทุกมิติของการขาย
ด้วยการท้าทายลูกค้าให้ไปกินทุเรียนน้ำหนักสี่กิโลกรัม
ให้หมดภายในสามชั่วโมงกินหมดฟรี
แล้วเอาเงินไปด้วย ห้าพัน บาท

สุดยอดเลยคือกินหมดแล้วแถมให้ตังค์ด้วยนะ

แล้วมีคนไปท้าไหม?

พอลูกค้าเนี่ยครับเขาได้รู้แล้วว่ามีโปรโมชั่นแบบนี้ก็รีบไปเลย
อย่างเช่นคนนี้นางสาวสิริญญาปาโมธนัง
อายุ สิบแปด ปี
เป็นสาววัยสิบแปดที่เดินมาจากตัวเมืองเลยนะเดินมาเลย

มาจากตัวเมืองศรีราชาเพื่อมาลองทานทุเรียนชิงเงินสดในครั้งนี้

เธอไปเห็นโปรโมชั่นนี้ในเฟซบุ๊ก
ว่ามีร้านขายทุเรียนเปิดท้าประลองให้กินฟรี
หากกินหมดรับเงินสดกลับบ้านทันทีห้าพันบาท
อยากจะมาลองดูผลเป็นยังไง
ผมว่าให้ลูกค้าท่านนี้เขาได้ลองพูดดูดีกว่า

หมดไหม ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าจะหมด น่าจะได้แค่สองโล

คิดยังไงว่าที่มันมีโปรโมชั่นแบบนี้ที่ว่า
ใช่

หมดแล้วทำไงคุณชนะ ก็จ่ายเขาสิ
เออแต่ว่าเธอก็เธอก็ประเมินตัวเองเหมือนกันนะเขาให้กินสี่โลสามชั่วโมง
เธอบอกว่าน่าจะไหวแค่สองอะพี่ เออนะ
ก็ต้องเตรียมตรงเตรียมตังค์ไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าถ้าคุณไม่สามารถทำตามกฎกติกาของทางร้านเขาได้
เขาคิดตังค์นะครับคิดตามกิโลที่ทานไปนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ก็ไปลองฟังเสียงของเจ้าของร้านเขาบ้างไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีคนมาท้าประลองแล้วทำสำเร็จหรือไม่
แล้วตั้งแต่เปิดมาเนี่ยมีคนที่ว่าเขาทำได้กี่คนแล้วอะ อ๋อ ทำได้ไปสองคนค่ะ
คือกินหมดสี่โล แล้วก็
ถ้ากินหมดสองโลก็จ่ายเจ็ดร้อย แต่ถ้าเกิดคุณกินหมดสี่โลคือคุณก็ได้แต่ตังค์ไปเลยห้าพัน

แมน เออก็ถ้ากินหมดตามกฎกติกามารยาทก็รับไปเลยนะครับ ถูกต้อง
คือกินหมดสี่กิโลกรัมในสามชั่วโมงรับไป ห้าพัน บาท
แต่ถ้ากินไม่หมดก็จ่ายตังค์นะครับตามกิโลที่เขาขาย
แกะเนื้อออกมาแล้วเนี่ยกิโลละสามร้อยห้าสิบเป็นราคาวันต่อวัน
ถ้ากินสองโลก็เจ็ดร้อยคนรักทุเรียนดิฉันว่าคุ้ม
เอ้าผมก็เลยต้องฝากเพลงนี้ไปให้แล้วกันนะครับ
เพราะว่าเป็นกำลังจิตกำลังใจให้กับคนที่อยากจะไปทานร้านนี้
มันคือเพลงอะไรไปลองฟังกันดูฮะ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย หวังกันมาก็หวังกันไป หวังในใจตำรวจไม่จับครับ สมหวังนะครับ ให้สมหวังนะครับ
สมหวังนะครับให้สมหวังนะครับกับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ
ฉันว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ต้องพึ่งดวงพึ่งกำลังกระเพาะจะดีกว่า
ไม่แน่นะคุณผู้ชมนะก็ถ้าเกิดหิวมากสี่กิโลกรัมภายในสามชั่วโมงกับทุเรียนที่ต้องทานให้หมด
มันก็พอเป็นไปได้ ถ้าคนที่เขาแบบรักทุเรียนจริงมีความสามารถจริงก็น่าจะทำได้
แต่กลับไปก็เป็นห่วงสุขภาพเหมือนกันโอ้โหร้อนในหรือเปล่า
กินเข้าไปเนี่ยนะกลิ่นคุณก็จะเป็นกลิ่นทุเรียนเป็นมนุษย์ทุเรียน
โอ้โหเรียกว่าเป็นความสามารถนะ
เฉพาะบุคคลอย่าไปลอกเรียนแบบแล้วกันคุณผู้ชม
แต่ว่ามันก็เป็นความน่ารักแล้วก็เป็นกิมมิกดีของร้าน
เขาก็จัดโปรโมชั่นคืนกำไรสู่คุณผู้ชมนะจ๊ะ